เนี่ยข่าวแรกก็ดราม่ามาเลยนะคะสำหรับน้ำตาล

เขาบอกว่าน้ำตาลเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้อง

ทำให้พระครูบรรพฤษพัฒนาคุณหรือว่าหลวงพ่อปรีชา
เจ้าอาวาสวัดเขาอิติสุขโตหัวหินลาศิกขา
เนื่องจากว่าไม่สามารถรักษาสัจจะวาจาได้ค่ะ
หลังจากให้แสงสีทองกับนางงามคนดัง
เราก็งงนะคุณแสงสีทองนี่มันคืออะไร

คือของขลังวัดไหนหรือยังไง

ก็ทำหน้าที่นี้เช่นเดียวกันนะคะ

หลังจากให้แสงสีทองให้กับน้ำตาลไป
ก่อนไปประกวดเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ

ว่าเธอเป็นลูกศิษย์ของอดีตเจ้าอาวาสวัดนี้จริง

จะหาโอกาสไปไหว้พระทำบุญที่วัดแห่งนี้เสมอ
แต่ยืนยันนะคะว่าไม่ได้นำของคลัง
ไม่ได้นำแสงสีทองอะไรที่เขาพูดมาเนี่ย

มีเพียงแค่พรที่อดีตเจ้าอาวาสให้ไว้

และเธอแน่นอนมั่นใจเลยว่า
ไม่ใช่ต้นเหตุของการศึกครั้งนี้ค่ะ
ไปฟังน้ำตาลกันหน่อยสิงงอะข่าวนี้
ที่น่าจะตอบโจทย์ มันก็ไม่ได้เป็นสายไฮโซหรืออะไรยังไง
คือก็เป็นเหมือนกับ ตอนก่อนที่จะไปประกวดอะไรอย่างนี้ค่ะ
เหมือนกับที่ตานแบบไปบนไว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยแบบไปขอให้ท่านแบบว่าอวยพรให้
ให้แบบ ถ้าพระอาจารย์อวยพรให้
บอกว่าแบบเวลาที่ไปถึงนู่นนะ

ดีนึกถึงแบบ เป็นความเป็นสิริมงคลให้กับเรา
คือพระอาจารย์ก็บอกว่าแบบถ้ามีโอกาส จากหลังจากประกวดเสร็จ
ว่าแบบถ้ามีโอกาสได้มงอะไรอย่างเงี้ย
อย่าลืมกลับมาที่วัดด้วยมา
แบบมาทำบุญอะไรเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็กลายเป็นกระแสข่าวว่าทำให้พระจันทร์ต้องสึก

แบบว่าจริงแล้วแบบก็ไม่ได้เกี่ยวกับตาน

ว่าแบบท่านสึกไปลาสิกขาไปอะไรอย่างนี้
แต่เราก็ส่วนตัวก็ไม่รู้เนาะว่าแสงสีทองนั้นคืออะไรอะไรยังไง

อาจจะเป็นเหมือนกับพรอะไรอย่างนี้มากกว่า
โอเคเธอไม่ได้รับอะไรมานะคะ
นอกจากรับพรแล้วก็คำโวยพรในการไปประกวด

กลับไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไปทำบุญเป็นปกติ
และเธอเองก็ไม่รู้ด้วยว่าหลวงพ่อลาศิกขาไป

ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลเกี่ยวกับแสงสีทอง

บางคนอาจจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไป

แสงสีทองเป็นแค่คำอวยพรสำหรับเธอนะคะ